ขอเป็น single mom รอ สงกราน รอสงกรานต์เซ็นใบหย่า สรุปสรุปเขายังไม่ได้ เซ็นใบ หย่าใช่ไหม โอ้แสดงว่ายังไม่ได้

โอเคต่อค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางสาวแอปทัศออน
นางสาวแอปเลยนะ นางเอก ไม่เป็นนางสาวสิ นางสาว นางเอก
เคยออกมายอมรับว่ากำลังมีปัญหาแล้วก็แยกกันอยู่กับสามีนะคะ

แล้วก็ขอให้รอนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย

และหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานก็มีข่าวออกมาอีกรอบนึงนะ

ได้ จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่สาวแอฟจะพาน้องปีใหม่ไปพักใจที่ประเทศฝรั่งเศส
หลังจากนี้เราก็มีข่าวว่าเตียงหักรักร้าง
ของแอปกับสงการเนี่ยออกมาอยู่เนืองเลยนะ
ในวันนี้เนี่ยก็เลยไปถามซะให้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าเป็นยังไง

ยังค่ะ แล้วสถานะครอบครัวล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกับสงกรานต์?
ก็เหมือนเดิมที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังอะนะคะค่ะ
ก็คือจริงแล้ว ก็อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ
ก็แยกกันอยู่มาสักพักหนึ่งจริงๆก็นานแล้วค่ะเกือบปีแล้วค่ะ
บอกไว้นะที่นี้ว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ

แต่ว่ามันมาถึงจุดนี้แล้วเราก็คงไม่มีทางเลือกอื่น
นอกจากทำให้ได้ให้ได้ดีที่สุด เกี่ยวข้องกับมือที่สาม
แอฟคงขอตอบในส่วนของแอฟดีกว่าค่ะ
ว่าว่าตอนนี้คือไม่อยากจะไปคิดกับอะไรที่มันผ่านมาแล้วค่ะ
ตอนนี้ขอโฟกัสที่ที่ลูกค่ะ
สำหรับแอฟนะคะ ไม่มันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมค่ะ
เป็นเพราะพี่สงการไม่ยอมไปเซ็นใบหย่าไม่ยอมหย่าให้ใช่ไหม

แต่ตอนนี้มันก็คือแอฟก็ยังก็รออยู่ค่ะ
ใจเราจริงๆก็ก็คงไม่อยากค่ะ

แต่ว่าแอฟก็ คือ
แอฟเข้าใจทุกคนทุกฝ่ายค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาที่เหมาะสมก็ได้
อ๋อนางร้องไห้เหรอ

ร้องไห้แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ร้องไห้มานานแล้ว
ร้องไห้เลยสัมภาษณ์เสร็จร้องไห้นางคงอัดอั้นไง

ครั้งนี้ขอร้องไห้หน่อยว่าเห็นพี่นักข่าวเยอะ
แล้วแบบว่าเพราะรู้ว่าพี่นักข่าวให้กำลังใจมาตลอด
บางคนก็ส่งหาเพราะเจอกันตั้งแต่สมัยโอ้โหสิบปีแล้วคุณแม่ อ๋อนางร้องไห้เลยเหรอสงสาร
นางเนาะ สงสารดิ บอกว่าคุณแม่ดูสิ เพราะไม่ได้ร้องไห้มานานอึดอั้นมาก แต่นางก็ตอบเคลียร์หมดเลยว่าที่จริงแล้วแยกกันอยู่มานานแล้ว ก็ตอบเคลียร์ทุกประเด็นแล้วแต่ก็คือยังไม่ได้เซ็นใบหย่าอย่างที่พี่ม้าบอกว่า แต่ก็แยกกันอยู่มาเป็นปีแล้วว่า เกือบ
นี่ยังมีถามด้วยนะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาสงการเป็นพ่อที่ดี

นางตอบว่าทำไมถามยากจังล่ะ

สุดท้ายแอปก็ยังเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณสงกรานต์

วันนี้ทำไมถึงยังไม่ยังยังหย่าไม่ได้
ว่าณวันนี้เนี่ยแอปพร้อมเซ็นใบหย่า

ถามไปอย่างนี้สงการไม่เซ็นใบหย่าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรบ้างแต่แอปก็รออยู่
ชัดเจนไหม จะเป็นจะมีการ อืม
จะเป็นคดีความฟ้องหย่าไหม
ใจเราจริงไม่อยากให้ค้างคา

ปล่อยให้เป็นไปตามเวลาที่เหมาะสม